ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นความขัดแย้งของคู่เขยนะคะ
เขยใหญ่กับเขยเล็กขัดแย้งกันเรื่องมรดกที่ดินของแม่ยายแล้วก็มีการ
รัวยิงไล่แทงกันนะคะกลางตลาดนัดในจังหวัดกาญจนบุรี
เขยเล็กเนี่ยบาดเจ็บสาหัสส่วนเขยใหญ่เสียชีวิตค่ะ
นี่คือลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขยใหญ่นั่นเองนะคะก็ไปจุดทูบเชิญดวงวิญญาณพ่อ
บรรยากาศนี่ก็อย่างที่เราเห็นนะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
นายทาดาแต่เจริญอายุสามสิบปีเป็นลูกคนโตของนายสมชายแต่เจริญ
ผู้เสียชีวิตจากการถูกยิงที่ตลาดนัดหน้าอบตช่องด่าน
บ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีไปจุดทูปเชิญดวงวิญญาณพ่อ
คือแล้วพอก้มกราบเนี่ยก็เห็นร่องรอยที่มีการกลบกองเลือด
ก็อดที่จะร้องไห้ไม่ได้นะคะเมื่อวานนี้ตอนเย็นนายสมชาย
เขยใหญ่นะคะก็เสียชีวิตนะคะถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปด
ขมับซ้ายขมับขวากลางหลังแล้วก็พบมีดพกแบบพับ
ตกอยู่ใต้ศพค่ะผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นผู้บาดเจ็บด้วย
ก็คือนายวินัยเหมือนปั่นเป็นคู่เขยกันเป็นเขยน้อง
เขยเล็กนะคะอายุสี่สิบห้าปีนะถูกแทงที่ชายโครงซ้ายสามแผล
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพอทำแผลเสร็จขับรถกระบะไปมอบตัวกับ
ตำรวจสพนรีพร้อมกับอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
แต่ว่าอาการสาหัสมากตำรวจก็เลยส่งตัวกลับไป
ให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
นายสมชายที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะซื้อหมูกำลังซื้อหมูอยู่
แล้วไปเจอกับนายวินัยนะคะเขยเล็กโดยบังเอิญ
ก็เกิดการปะทะคารมกันนายวินัยชักปืนออกมา
นายสมชายก็ชักมีดพกออกมาแล้วสองคนนะคะ
ก็ชกต่อยกันชุนละมุนเลยค่ะหลังจากนั้นชาวบ้านบอก
เขาได้ยินเสียงปืนดังสี่นัด นายสมชายผู้เสียชีวิตเนี่ยล้มลง
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะนายสมเกียรติแต่เจริญ
ซึ่งเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่านายสมชายเนี่ย
เป็นเขยใหญ่ส่วนนายวินัยเป็นเขยเล็กแล้วสองคนนี้
ก็มักจะทะเลาะกันเรื่องที่ดินมรดกของแม่ยายดาทอกันเป็นประจำ
แล้วครั้งนี้บานปลายถึงขั้นมีการยิงกันมีการแทงกันนะคะ
ครับ ขณะที่นายทาดาแต่เจริญลูกคนโตของผู้เสียชีวิตบอกว่า
นี่คือการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุคือตลอด สองสาม ปีที่มีปัญหากัน
เขาก็เตือนพ่อมาตลอดบอกให้ระวังตัว
ภรรยาของผู้ก่อเหตุเคยโทรมาข่มขู่บอกว่าจะฆ่าพ่อกับแม่
เชื่อว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมและขอให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกลงโทษให้ถึงที่สุดค่ะ ก็ให้เขาไปแจ้งความลงประจำวันลง รุนแรงเกินไปนะพี่มันโหดร้ายขนาดนั้นน่ะ
คนมันทำกันได้ขนาดนั้นเลยพี่ มันต้องซ้ำขนาดนั้นเลยพี่ เขาไม่ญาติกันนะพ่อผมระวังตัวตลอดนะ เมียเขาอะโทรมาบอกว่าเขาอะจะจะมายิงพ่อกับแม่ผมจะเอาให้ตายอะไรโทรมาขู่แล้วก็ ผมก็ติดต่อพ่อแม่ได้แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรกลับบ้านแล้วก็โล่งใจเนาะแล้วก็ไป
ตอนนั้นก็ให้เขาไปแจ้งความลงประจำวันลงอะไรไว้ แล้วก็ผ่านมาเนี่ยก็มาเจอเหตุการณ์
ขณะที่แม่ยายค่ะนางสวยเหมือนปั้นอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีบอกว่าโอ้โหตกใจตกใจมากที่ได้รู้ข่าวนี้ว่า
เขยทั้งคู่มีเรื่องกันจนถึงขั้นยิงกันเสียชีวิต
จะขอไปเยี่ยมดูอาการนายวินัยก็ไม่มีใครยอมให้ไป
ห่วงทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องที่ดิน
เพราะว่าตัวเองก็ป่วยเป็นกระดูกทับเส้นประสาทรักษาตัวนานหลายปี
จะกลับบ้านมาได้ไม่นาน ครับ
ตำรวจสพบพลอยบอกว่ายังไม่ได้สอบปากคำนายวินัย
เพราะว่ายังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

สอบปากคำผู้ก่อเหตุและพยานแวดล้อม

และจะเร่งคลี่คลายสาเหตุการก่อเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ